มันยังไม่หยุดอะต่อให้มันไม่เนียน

ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นเอาไปดู
หนูนามกุลอะไรหนูท่อไม่ใช่พี่
ชื่ออะไร หมูห่อ หมูห่อ หนูห่อ หมูครับ หมูไหนขอดูชื่อหน่อยค่ะ ขอดูชื่อหน่อยชื่อข้างหน้าพี่อะ
หนูห่ออ๋อหนูห่อ พี่ติดเข็มผิดนะเนี่ย
คือผมเห็นเขาแต่งตัวตำรวจแล้วผมนึกอะไรรู้ไหม
ยุคผมนึกถึงตลกคาเฟ่
ตลกคาเฟ่ ที่ ที่ พี่เขาจะขึ้นบนเวที แล้วแต่ง เป็นตำรวจ แล้ววิ่ง มาน่ะ นะครับแล้วแต่งเป็น ตำรวจ เออ หมู ห่อ หมู ห่อ เออ
พี่ตระกูลเชิญยิ้มทั้งหลายเนี่ยแต่งตัวแบบนี้

คุณผู้ชมแล้วทำไมพี่รู้เยอะพี่ผู้หญิง
ทำไมพี่รู้เยอะเพราะว่าเพราะว่าพี่เป็นทหารไง
เข็มมันติดกลับนะอะไรบ้าง
นี่แหละครับคุณผู้ชมตอนแรกถามเลยพี่

หมูห่อ เฮ้ยป้ายชื่อพี่อะหนูท่อนะ
แล้วหมูห่อมาจากไหนหิวเหรอหรือ
คือมันรีบไงหรือว่ากล้องมันกลับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงก็เลยทักท้วงไปนะครับ

ผู้ชายที่อ้างเป็นตำรวจนะครับก็แพนกล้องให้ดู
เธอก็ทักอีกพี่ติดเข็มผิดนะเนี่ย
เหมือนจะเป็นหนูห่อใช่ไหม

แต่ว่าตัวมิจฉาชีพบอกหมูห่อ

ครับนอนหนูกับหมอม้ากลมผิดด้าน
นี่แหละครับเขาทักไปทักไปว่าติดเข็มผิดใช่ไหมเนี่ย
พอพูดยังไม่จบทันจบประโยคมันปิดกล้องเลยนะครับ
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
ชาวเน็ตเข้ามาบอกโอ้โหตำรวจหนวดเฟิร์มเลยเฮ้ย

ค่ะหนู เออเออเออกลัวไม่รู้ว่าเป็นตำรวจ

นี่ครับแม่เนี่ยฮะโอ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
แต่คุณผู้ชมครับเวลาเจออะไรแบบนี้นะ
คือมีหลายคนปรึกษาผมเจออย่างนั้นเจออย่างนี้

เอาล่ะถ้าคิดว่าจิตแข็งแล้วมีประสบการณ์มากพอ
อยากจะคุยให้มันสนุกอยากจะจับโป๊ะมันก็เอา
แต่คนอื่นผมแนะนำให้ตัดสายทิ้งนะ
ตัดใส่ทิ้งอย่าไปหยุดอย่าไปคุยอย่าไปอะไรนะ

ไอ้พวกนี้ ถ้า เก่ง เนี่ย ลิงยังหลับนะ พี่ ติดเข็ม ผิดนะ เนี่ย
มันกล่อมลิงยังหลับนะอย่าไปท้าอำนาจมัน

ใช่ คุยไปก็เท่านั้นเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเออกด